ชาวบ้านร้องเรียนบอกเดือดร้อนมากเลยค่ะ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะว่ามีแก๊งมอเตอร์ไซซิ่งค่ะ
ป่วนทั่วอำเภอทุกคืนเลยค่ะ
นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านร้องเรียนเพจสายไหมต้องรอดนะคะ
เป็นคลิปที่กลุ่มวัยรุ่นที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ

แล้วไม่ได้ขี่อย่างเดียวปลาระเบิดปิงปองด้วยคุณผู้ชมค่ะ

งมทั่วอำเภอไปทุกคืนเลยนะคะ

เขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปก็ไม่มีมาดูแลนะคะ
ชาวบ้านบอกเงียบตลอดเลยค่ะ
คาดว่าเป็นลูกหลานคนมีอิทธิพลในอำเภอหรือไม่นะคะ
คนแก่ผู้พิการเด็กไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะ
ก็ไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอดให้มาช่วยชาวบ้านด้วย

อันนี้คือเมื่อคืนนี้นะคะนี่ผู้สื่อข่าวลงไปดู

จุดที่เกิดเหตุที่มีตรงนี้นะคะเป็นแหล่งชุมชน
มีบ้านเรือนประชาชนมีร้านค้าอยู่ติดกัน
ก็เห็นร่องรอยแบบนี้ค่ะมีการปาระเบิดเทปพันสายไฟ
ที่ใช้ประกอบระเบิดปิงปองตกอยู่โอ้โหแล้วไม่ใช่จุดเดียว
หลายจุดเลยค่ะชาวบ้านที่อยู่ริมถนนเนี่ยบอกว่า
เมื่อคืนได้ยินเสียงดังอยู่ประมาณสามครั้งตกใจสะดุ้งตื่น
เพราะว่าป้าบอกว่าเจอจนชิน
แต่ว่ามันคือความรำคาญที่เขาไม่สามารถที่จะนอนหลับได้แบบสบาย
ยิ่งช่วงเทศกาลนี่หนักเลยค่ะ
บ่อย แล้วตอนที่ได้ยินนี่กลัวไหมคะ มันก็ไม่กลัวหรอกลูกเพราะมันชินแล้วอะ ใช่ลูกมันได้ยินกันบ่อย มันสะดุ้งตื่นเลยแล้ว
ตอนนี้เราต้องไปตลาดตีสี่ แล้วก็นอนไม่หลับ อืม

รู้กลุ่มไหนค่ะเข้าไปปลาระเบิด
ในซอยบ้านทำให้พวกเด็กพิการ
คนแก่ตอนติดเตียงตกใจไม่ได้นอนกันเลย ใช่ โอ้นี่ก็สองครั้งนี้แล้ว มีบ่อยไหมคะ
ฟังชาวบ้านเขาพูดแล้วก็สะท้อนใจนะคุณนัทพงศ
อยู่กับเสียงอยู่กับความไม่ได้หลับไม่ได้นอน
จนชินอะอยู่กับความทุกข์จนชินอะ

ก็เนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่ทางสพนไผ่หน่อย
เพราะชาวบ้านบอกแจ้งไปหลายทีแล้วมันไม่คืบหน้าเลยเรื่องนี้
ปรากฏไปแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เจอกับทางภูมิกับสพนไผ่นะคะ
ท่านไปราชการต่างจังหวัดพอดีไปเจอชาวบ้านมาแจ้งความพอดีเลยค่ะ
ก็แบบเดียวกับที่ทุกคนพูดนะคะเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเดือดร้อน
จากการรวมตัวของวัยรุ่นแล้วก็คว่างปลาระเบิดแบบนี้ค่ะ
เราถามไปที่อีกท่านหนึ่งค่ะท่านผู้กำกับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบูรณ์พลตำรวจตรีทเดชกล่อมเกลี้ยงค่ะ
ก็บอกว่าเรื่องนี้ผู้กำกับสพนไผ่ทราบเรื่องแล้ว
และส่งสายตรวจลงพื้นที่ทันที
แต่ไปถึงเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปก่อน
แต่รู้แล้วว่าตอนนี้เป็นของการกระทำของวัยรุ่นสองกลุ่ม
ทะเลาะวิวาดกันแล้วก็คว่างระเบิดใส่กันค่ะ
ภูมิกับสพนไผ่ตอนนี้สั่งให้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกจุดเลย
เพื่อติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มมาดำเนินคดีต่อไป
ก็หวังว่าถึงตำรวจแล้วนะคะ
น่าจะสงบได้โดยเร็วนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ที่ชาวเพชรบูรณ์กำลังเจออยู่ค่ะ